ภาพ พี่ต้องอ่านข่าวนี้ในเมื่อจริง ๆ ต้องแก้ข่าวแทนน้อง
ไม่ได้ขอข่าวนี้นะ คนที่ขอเนี่ยคนที่ขอเนี่ยคือพี่ชายน้ำแข็ง พี่น้ำแข็งแก้ข่าวหน่อย

กติพี่ทำเหรอ พอดีเขาพิจารณา
พี่ไม่เห็นทำเลยปกติ พี่น่ะมามาเลือกมาเล่นด้วย
คุณผู้ชมไปกำแพงเพชรกับผมเลย
แม่ค้าทุเรียนคนนี้กำลังได้รับแม่การพูดถึง อืม

แม่ค้านะครับสวมบิกินี่สีชมพู
มายืนปอกทุเรียนให้ลูกค้านะครับ
มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก

นางสาวอรัญญาดีประดิษฐ์อายุยี่สิบสองปี

เปิดแผงขายผลไม้ตามฤดูกาลมา สามสิบเอ็ด ปีแล้วโอ้คุณแม่ คุณแม่ครับ แล้ว โอ้
โอ้โหหนุ่มไปซื้อทั้งนั้นเลยตอนนี้แม่ตามประกบไม่ห่าง
ไม่มีอินเสิร์ตแม่เหรออยากจะไหว้แม่สักหน่อย
เอออยากจะสวัสดีแม่แม่ โอ้โห แม่ครับ ครับผ น่า น่าน่าเออ เออคุณแม่เสื้อเหลืองเนี่ย
แม่ครับครับผมแม่สวัสดีครับสวัสดีครับแม่โอ้โฮสวัสดีครับแม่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
เมืองกำแพงเพชร ใครสนใจไปอุดหนุนน้องอ้ำได้ ค่ะ
น้องอ้ำขยันกระตันยูช่วยแม่นะครับ

เกลือนะอ้ำเอาน้ำเกลือลาดล้างก่อนแล้วเอาไป
ผมมีนะน้ำเกลือ เหรอเบตามีเบตาดีนแล้วก็เบตาดีนหยดนะให้มันไหลผ่าน